แต่ว่าชาวสมุทรประการเขาบอกว่าไม่อยากให้เปิดเทอมเลย
เพราะว่าเมื่อวานนี้เกิดเหตุระทึกขึ้นมาค่ะ

ตีกันไม่พอสาดกระสุนใส่กันด้วยนะคะ
บริเวณช้างสามเสียนจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
มีนักเรียนได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็กล้องจากคลิปเนี่ยนะคะ บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้อยากให้คุณ

นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่นักเรียนช่างกลสองกลุ่มนะคะ

คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เขาระบุข้อความ
บอกว่าหลังจากโรงเรียนปิดภาคเรียนเกือบสองเดือน
เมื่อวานนี้หลายโรงเรียนเริ่มเปิดเทอมวันแรก
พี่น้องประชาชนได้พบเจอกับภาพเก่า
ภาพเดิมที่มีผู้กล้าวิ่งไล่กวด
เอามีดเอาปืนไล่ยิงไล่ฟันกันตามท้องถนน
นี่เป็นการโพสต์ลักษณะของการจิกกัดนะคะ
เป็นภาพน่าจะมาจากการถ่ายในขณะที่นั่งรถเมย์ผ่านเนี่ยนะคะเป็นคลิปคลิปนี้เนี่ยนะคะ
จุดเกิดเหตุที่ปรากฏอยู่ในคลิปอยู่ถนนสุขุมวิทย์ค่ะ
หน้าพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวันหรือว่าช้างสามเสียน
ในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ในภาพเนี่ยจะมีกลุ่มนักเรียนชายกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ใต้สะพานนะคะ
บริเวณหน้าช้างสามเสียน
พอเห็นกลุ่มอริขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
วักปืนไทยประดิษฐ์ออกมายิงใส่ทันที
นักเรียนช่างอายุสิบแปดปีหนึ่งคนถูกยิงที่ขาซ้ายนะคะ
กลุ่มผู้ที่ถูกยิงเข้ามายังไง
เขาขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาสามคนค่ะ
ผู้บาดเจ็บนั่งท้ายสุดกำลังจะไปโรงเรียน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมาเจอกับกลุ่มต่างสถาบัน

จากนั้นฝ่ายตรงข้ามซึ่งยืนอยู่ใต้สะพานเนี่ย

ตำรวจสพเมืองสมุทรปราการ
ได้ภาพแล้วได้คลิปแล้วเห็นหน้าชัดเจน
ตามไปเลยค่ะตามไปจับนักเรียนช่าง
มาได้หกคนอายุสิบหกปีถึงสิบเก้าปีจับกุมตัวได้ที่บ้านหลังหนึ่งในชุมชนสี่ไร่อำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะพอตรวจค้นในบ้านมาครบเลยค่ะอาวุธมีทั้งปืนปากกา
ปืนบีบีดัดแปลงเครื่องกระสุนปืนอื่น
ระเบิดขวดก็มาระเบิดปิงปองก็มี
และยังมีมีดอีกหกเล่ม
นี่เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ไปจับกลุ่มได้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกฐานุพงศ์แสงซื่อ
ผู้กำกับการสพเมืองสมุทรประการ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะ
สอบสวนเบื้องต้นผู้ยิงพร้อมกับพวกทั้งหมดเลย
รับสารภาพบอกร่วมกันก่อเหตุจริง
เพราะว่ามีปัญหาส่วนตัวกันมาก่อน
ยืนยันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องสถาบัน
ก็คือไม่ได้มีความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องสถาบันเนี่ยนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันพยายามฆ่า
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนเข้าไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร
จากนั้น เยาวชนไงคะ
ส่งตัวไปสถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กเยาวชน
จังหวัดสมุทรปราการเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ไปรับใบรอบอหรือยังก็ไม่รู้เนี่ยนะคะเด็กกลุ่มนี้